ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ
เลี้ยงลูกสองคนเลิกกับอดีตสามีไป นะ ค่ะ
แต่เธอบอกว่าถูกอดีตสามีเนี่ยตามมาทำร้ายถึงในโรงพยาบาลรัฐภูมิที่จังหวัดสงขลานะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ตรงนี้นะฮะ คุณกันนิกานะ
ก็คือคนที่ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน ชื่อเล่นชื่อดิวนะ นี่ฮะ
จะถูกอดีตสามีที่ชื่อสุริยะชื่อเล่นชื่อแปดนะครับ
ทำร้ายจนล้มลงกับพื้นถนนในโรงพยาบาลแล้วก็มีเพื่อนสองคนเพื่อนสามีเนี่ย
ดึงแขนคนละข้างเอาไว้ นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
นี่ดึงกันไปดึงกันมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอปภของโรงพยาบาลรัตภูมิ
เข้ามาห้ามเข้ามาช่วย เธอบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
คืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาหน้าโรงพยาบาลรัฐภูมินะครับ
ที่จังหวัดสงขลา นี่นะฮะ เธอบอกถูกบีบคอด้วยถูกผลักด้วย
สามีนี่ก็ถอดเสื้ออยู่ตรงนี้
วันนี้เราได้คุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาทางฝั่งของ คนที่บอกว่าถูกทำร้ายก่อนนะคุณดิวนะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีบ้านอยู่ที่ตำบลท่าชะม่วง อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
นี่เธอบอกเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเลี้ยงลูกสองคนนะ
เลิกกับอดีตสามีไปแล้วเธอก็โชว์ร่องรอยบาดแผลที่ฟกช้ำ
ที่ศีรษะที่ลำคอที่ต้นแขนให้ดูบอกถูกอดีตสามีทำร้ายในคืนวันนั้น
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยจับได้นะตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน
ว่าอดีตสามีเนี่ยแอบไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วก็พยายามหาเรื่องเลิกกับเธอ
เธอมีหลักฐานเป็นคลิปแล้วก็แชทข้อความต่าง
ว่าอดีตสามีเนี่ยนอกใจ สาเหตุที่สามีไปมีคนใหม่ในตอนนั้น

เนื่องจากเธอเนี่ยต้องไปผ่าตัดเนื้องอกในมดลูก
ก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรกับสามีได้
เหมือนกับสามีภรรยาตามปกติ
สามีก็แอบไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง

เธอบอกสามีก็พยายามแต่งเรื่อง
ว่าเธอไปยืมเงินสร้างหนี้สี่ห้าแสน
ยืมเงินเขาแล้วก็ไม่ยอมใช้
ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเดือดร้อน

ไปขโมยสร้อยคอทองคำหนักสามบาทไปขายอีก

ทำให้ อดีตสามีอับอายแล้วก็ขอเลิก
ซึ่งจริงแล้วเธอบอกเธอไม่เคยยืมเงินใคร
ไม่เคยขโมยสร้อยทองเนี่ยไปขาย
สาเหตุก็คืออดีตสามีนั่นแหละ
ไปมีผู้หญิงคนอื่นก็เลยกุเรื่องขึ้นมา
ตอนนี้เธอบอกเธอไปแจ้งความแล้วนะ
ที่สพรัฐภูมินะแล้วก็เอาหลักฐานในกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุ

น้องเลยดึงกุญแจรถแต่ก็มันก็มีการแบบดึง
ดึงดึงดึงน้องบีบมันจะบีบคอน้อง

ตอนนั้นเราโดนประมาณกี่ครั้งได้ครับ

คือเขาก็จับล็อกตัวเราไว้ประมาณนั้น
ใช่แต่น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกให้จับ
เพื่ออะไร ถ้าจะห้ามน้องจริงๆงั้นทำ
เขาไม่ไปห้ามหมัดผู้ชาย
น้องเอาแรงไหนไปสู้ถูกไหมคะทำ

แต่น้องไม่เคยแจ้งความเพราะน้องถือว่า
น้องยุพโลเพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย

ไปแจ้งความนะครับ ทางฝั่งของฝ่ายชายนะฮะคุณแปดนะครับอดีตสามี
ก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจที่โรงพักเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
นี่ฮะ คือ ทางฝั่งฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ลูกสาวไม่สบาย อดีตภรรยานี่แหละโทรมาหาบอก
ให้พา ลูกไปหาหมอนี่นะหลังจากนั้น ก็มีปาก เสียง ทะเลาะกันที่โรงพยาบาลเนี่ยตอน นั้นคือ คือคือตัวเล็กตัวเล็กเขาไม่สบายใช่ไหมแล้วก็ไปทาง ทาง ทาง อ่
เพราะว่าตัวเขาไม่ได้กลับไปส่งที่บ้าน
เนื่องจากบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลแค่สองกิโลเนี่ย
ก็เลยผลักกัน ตัวของอดีตสามีบอกว่าตัวผมเองก็โดนดึงเสื้อจนขาด
โดนดึงกุญแจรถ ก็เลยมีการต่อยไปแบบไม่หยุด
นี่เขาบอกเขาก็มีหลักฐานเรื่องเสื้ออะไรขาดพวกนี้นะ
เนื่องจากอดีตภรรยาเนี่ยตอนนั้นสติไม่มีแล้ว
ไม่มีสติอยู่กับตัวเขาเลยแบบเหมือนกับต่อยไปไม่หยุด
อันนี้เขายอมรับแล้วมีรอปภที่อยู่ที่ป้อมแถวนั้นเนี่ย
ก็มาดึงมาห้ามนะส่วนเพื่อนของเขาเนี่ย
ก็มาช่วยกันมัดอดีตภรรยาไว้อีกแรงหนึ่ง
แล้วก็ให้ตัวเขาเนี่ยเดินออกไปข้างนอก
ก่อนที่อดีตภรรยาเนี่ยจะไปหยิบขวดมาทุบรถเขาอีก
ซึ่งขอยืนยันว่าไม่ได้บีบคออดีตภรรยา

วงจรปิดก็เยอะแยะที่โรงพยาบาลเขาไม่มีทางทำร้ายอยู่แล้ว
วันนี้ก็เลยมาโรงพักเพื่อยืนยันว่า
ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุไม่ได้ทำร้ายตามที่ถูกแจ้งความ
คือเขาก็ไม่มีสติเลยทำอะไรคือถึงก็คือพวกย่าม
ก็ช่วยหมัดก็เผื่อนผมก็ที่มาก็คือช่วยหมัดก็เรือผมเหมือนไอ้ผม
ถูกทำร้ายนะฮะเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี
ส่วนการออกหมายเรียกต่างเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของฝั่งของผู้ที่มาแจ้งความก่อนนะ
คือถ้ามีผลตรวจเรียบร้อยก็จะเรียกมาสอบปากคำแล้วก็ดูหลักฐานต่างกันต่อไป ค่ะ